บ้านบึงชนบุรีหลายคนเลยค่ะรวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
บอกว่ากรกนกางเกงชั้นในเนี่ยมันหายไป หายไปหลายวันหายไปติดต่อกัน
เอาตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้นะคะไปตามหาโจรขโมยกางเกงในไปเจอค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดในจุดหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นกลางคืนนะ
เข้ามาด้อมด้อมมองมองอยู่แบบนี้หลังจากนั้นก็ปลดกางเกงในที่เขาซัก
แล้วก็ตากไว้แถวหน้าบ้านอะเนี่ยหยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว
หนึ่งตัวสองตัวแล้วก็เอาใส่กระเป๋าหลังจากนั้นเดินหายไปในความมืดค่ะ
เขาไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้บ้านหลังเดียวนะเขาไปก่อเหตุบ้านหลายหลังด้วยกัน
พอไปแจ้งความตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
อายุสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะผู้ก่อเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
แล้วก็ทำแบบนี้ในบ้านหลายหลังตำรวจภูทรคลองกิ่วค่ะทำหน้าที่ทันที
ล่าสุดพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองกิ่ว
สั่งการให้ตำรวจนำกำลังชุดชุดสืบสวน ไปนำตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัยรุ่นอายุ สิบหก ปี
ไปเจอเขาที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านบึงนี่แหละ แล้วก็เอาหมายจับศาลเยาวชนและครอบครัวชลบุรี
ไปอ่านให้เขาฟังด้วยข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานเวลากลางคืน
ก่อนนำตัวไปค้นหาของกลาง
ขโมยแล้วเอาไปไว้ไหนเขาเอาไปไว้จุดนี้ค่ะ
ป่าข้างทางอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
แต่เป็นการเอาซุกไว้เยอะได้มากี่ตัวก็เอามารวมกัน
แล้วก็ใส่กระเป๋าเป้ซุกไว้ป่าข้างทางแถวบ้าน
แล้วพอดึงออกมามีเป็นร้อยตัวเลยนะคะ

เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นความชอบส่วนตัว
สะสมไว้ดูไม่ได้เอาไปขายต่อให้ใครนะ
จากนั้นชุดจับกลุ่มนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เอาสาวบ้านบึงถ้าสงสัยว่ากางเกงใน
ตัวเองหายไปแจ้งความเพิ่มเติมก็ได้เนอะ อันนี้เตือน